มาดูเรื่องนี้ผู้หญิงคนหนึ่งชอกช้ำระกำสวงคุณผู้ชมไป
ไม่ต้องหันมาทางนี้ช้ำอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้พูดถึงเชอรี่นะแต่ระวังเอาไว้นะ
ก็เลยคบหาดูใจกันคบหาไปคบหามาโอ้ตั้งท้อง
ด้วยความที่อยากจริงจังตั้งท้องเสร็จปุ๊บอ้าวผู้ชายไม่รับผิดชอบ
วันดีคืนดีเมียเขาโผล่มาแล้วมาฟ้อง
ข้อหาเป็นชู้เรียกเงินห้าแสนบาท

ก็นั่นน่ะสิเธอบอกอ้าวงานการก็ไม่ได้ทำแท้มาโดนฟ้องอีก

เรื่องนี้แอดมินเพจโซเชียลฮันเตอร์บริบอลวี
นำเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสองปี
เธอเป็นแคดดี้สนามกอล์ฟ
บอกว่าต้องการความเป็นธรรมเพราะไปถูกภรรยาของจ่าทหารฟ้องร้องฐานเป็นชู้

บอกว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้ผ่านเฟซบุ๊กเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
คบหาดูใจกันจนเธอตั้งท้อง๒

นะฮะก็ก็ดูแลดีแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องของการที่เขา
มีภรรยาอยู่แล้วด้วยซ้ำไปหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตตาม
ปกติเรื่อยมาจ่าทหารจะมาหาเธอและอยู่ด้วยกันสัปดาห์ละ
สามวัน ยืนยันนะว่าเธอเนี่ยไม่ได้ต้องการจะเป็นเมีย
น้อยใครและไม่รู้มาก่อนว่าเขามีเมียพอมารู้ว่าอ้าว
โดนหลอกแล้วมั้งเนี่ยก็เลยถอยห่างออกมาแต่ขออย่างเดียว
ขอเงินหนึ่งแสนบาทเป็นค่าเลี้ยงดูค่าคลอดลูกได้ไหม
อ้าวจ่าก็รับปากว่าเดี๋ยวจะหาเงินมาให้ผ่านไปสองสัปดาห์
ฝ่ายชายเงียบหายไปแต่มาทราบภายหลังเพราะอะไรคือเธอ
เองก็เห็นฝ่ายชายเงียบไปใช่ไหมก็เลยไปร้องเรียน
ต้นสังกัดของฝ่ายผู้ชายว่าเนี่ยนะเขาเนี่ยมาทำ
ว่าฉันตั้งท้องกับเขาและต้องการจะให้ตรวจเลือดหรือว่าตรวจอะไรก็ได้
หลังจากนั้นหัวหน้าของฝ่ายชายก็นัดเจรจากัน
แต่เจรจาไม่ได้เจรจาแค่ฝ่ายชายกับเธอ
ฝ่ายชายมีภรรยาเขามาด้วย
ภรรยาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าอยากได้กันนะไปฟ้องเอาแล้วกันนะ

แล้วสุดท้ายภรรยาของทหารเนี่ยฟ้องกลับข้อหาว่าเธอไปเป็นชู้กับเขา
โดนเรียกร้องค่าเสียหายถึงห้าแสนบาท
ตอนนี้มืดแปดด้านไอรายได้ก็ไม่มีเพราะตั้งท้องอยู่

สุดท้ายทำงานไม่ไหวก็เลยอยากจะฝากวอนไปถึงฝ่ายผู้ชาย
รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้าง

ยืนยันไม่ได้ตั้งใจจะเป็นเมียน้อยใครเพราะถูกฝ่ายชาย
หลอกเหมือนกันเห็นใจเธอบ้าง
คือเธอออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวช่อง๑

ต้องการจะเอาข้อมูลเพิ่มเติมจากทุกฝ่ายทุกส่วน
ทั้งตัวเธอฝ่ายผู้ชายแล้วก็ภรรยาของเขา
ถ้าฝ่ายไหนต้องการชี้แจงเพิ่มเติมชี้แจงมาได้
เราให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายในการชี้แจงเรื่องนี้นะครับ ใช่ค่ะ